คุณผู้ชมค่ะไปที่บอยปกรณ์กันนิดนึงแล้วกันนะ
ตกอกตกใจทีเดียวค่ะแฟนบอกเออโจรขึ้นบ้านบอยปกรณ์เหรอ

เออใช่แต่ว่าข้อมูลอาจจะคาดเคลื่อนกันไป
มามาฟังเดี๋ยวจะขอเคลียร์ชัดอีกทีนึงนะ
คืออันนี้ภาพกำลังไปสนุกสนานเขาไปเที่ยวกัน
ทั้งบ้านเลยเขาไปหัวหินกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าสนุกสนานได้สักแป๊บเดียว
พอกลับบ้านมาปุ๊บค่ะเจอว่าชั้นล่างของบ้านเนี่ยนะ
โดนรื้อค้นค่ะเจ้าหมีที่รักเนี่ยหายไป

นี่แหละดาราเก็บเยอะพี่ก้องกรุณเยอะตัวละใช่

เออก็เลยไปขึ้นสอนอนะคะ
ก็แจ้งความเนาะที่บ้านเนี่ยโดนโจรขึ้นค่ะ
แล้วก็อกสั่นขวัญแขวนกันเลยนะคะ
กลัวว่าโจรมันจะกลับมาอีก

ที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ตามตัวจนจับโจรได้
สรุปว่าโจรเนี่ยนะเป็นสองผัวเมียคุณผู้ชม
แล้วอาชีพคืออาชีพโจร
ขโมยเป็นประจำเป็นนิสัย
ตะเวนลักทรัพย่านลาดพร้าวอยู่เป็นประจำเลยคุณผู้ชมค่ะ

คุณบอยบอกไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ

โจรเนี่ยก็จะบอกว่าบ้านไหนไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็จะขึ้นบ้านนั้นคุณผู้ชม

สุดท้ายได้ทั้งหมดนะ

มูลค่าเนี่ยก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เรา ค่ะ
ราวนี้แต่ว่าไม่อยากจะให้มองเรื่องมูลค่า
เป็นเรื่องของจิตใจกว่าเขาจะได้หารมาได้เนี่ย

ก็อย่างที่บอกไปกลัวคนร้ายกลับมาอีกนะ
แต่โชคดีตำรวจเนี่ยพี่ตำรวจก็จับได้นะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณไปด้วย
แล้วก็ถือว่าเครียดไหม
น้องบอกว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปละกัน

ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับก็มีคนทักเข้ามาทั้งเพื่อนๆแล้วก็มีแฟนคลับมี หลายๆคนเลยทักเข้ามาว่าเป็นไง
บ้านอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างโอเคแล้ว แล้วบ้านหลังที่ซ่อม
จริงบ้านหลังเนี้ยมันกำลังทำอยู่ก็เลยไม่มีกล้องก็ เนี่ย เรียกช่างเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวก็ติดกล้องนะครับ ค่ะคิดว่าติดกี่ตัวดีคะ โอ้ยก็คงติดเยอะเลยครับก็คือติด
พี่แจ๊คคือสรุปว่าบ้านเนี่ยไม่ใช่หลังที่เฮียบอยกับคุณแม่แล้วก็น้องอยู่กัน

ไม่ใช่บ้านหลังลาดพร้าวสิบห้าที่แบบว่าอยู่ประจำนะคะ

น้องพิมพิมพานะบอกวันนั้นแหละแจ๊กกะลีนที่เธอโทรหาฉันนั่นแหละ โจรขึ้นบ้านวันนั้นเลย เป็นสายให้โจรหรือเปล่าเนี่ยแจ๊กกะลีน ดิฉันก็คือไม่ใช่บ้าบอ สรุปบอยปกรณ์